ดูอีกความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
มีลูกเขยแค้นพ่อตานะครับอ้างว่าพ่อตาเนี่ยกีดกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประจวบคิริขันผู้ที่เสียชีวิตชื่อในเผียนศรีไพรอายุหกสิบแปดปีนะครับ
ถูกนายคมสรรประสมอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นอดีตลูกเขย
ใช้ปืนเก้ามอมอมายิงเสียชีวิตที่บ้าน
บ้านอยู่ที่บ้านหนองงูเหลือมตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
เช้าวันนี้ครับ ตำรวจสพเมืองประจวบคิริขัน
ได้รับแจ้งจากตำรวจที่ประจำจุดสกัด
ในพื้นที่หมู่หกบ้านหนองปลือที่ตำบลเกาะหลัก
บอกว่าเจอรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่ริมถนน
ก็ไปตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่าเป็นรถของนายคมสรรผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
สามารถควบคุมตัวไว้ได้นะครับตอนนั้นนายคมสรรผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับรถหนีด่านตรวจก็เลยถูกควบคุมตัวไปนะครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็เมาฮะนี่ครับไม่รู้เรื่องเลยนายคมสรรนะ
นายคมสรรเนี่ยจนมุมจนได้นะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่ง
ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โดยทุกคนเนี่ยตอนนั้นดูทีวีอยู่ในบ้าน
มีฝนตกในเพียนออกมาปัสสาวะหน้าบ้านอันนี้ภรรยาเขาเล่านะแล้วได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นหลายนัดออกมาดูพบว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตส่วนอดีตลูกเขย
วิ่งหนีออกไปในความมืดนะครับนายคมสรรทางฝั่งของภรรยาผู้ตาย
บอกว่านายคมสรรเนี่ยเลิกกับลูกสาวไปหนึ่งเดือนพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่าง
ลูกสาวทุกคนในบ้านเอือมระอาหมดนายคมสรรพยายามขอคืนดีแต่ถูกปฏิเสธ
แล้วขู่อาฆาตทุกคนในบ้านเอาไว้ ก่อนหน้านี้สามวันนายคมสรร มาใช้ปืนยิงชาวบ้าน
แล้วแย่งรถจักรยานยนต์ที่ตลาดนัด แล้วก็ขี่จักรยานยนต์
มาที่บ้านนะจะมาก่อเหตุแต่ตอนนั้นโชคดี
หมอบลงพื้นกันหมดถูกยิงไปละครั้งหนึ่งแต่ไม่โดน
แจ้งความไว้ที่สพเมืองประจวบคิริขัน
ก่อนที่นายคมสรรจะกลับมาก่อเหตุเมื่อคืนนี้
แล้วก็ยิงพ่อตาเสียชีวิตจนได้นะครับ

จะล้างครอบครัวให้หมด เพราะว่า ไม่สำนึกเลยโอ้โหเลวที่สุด หาตัวจับไม่ได้หรอก อืม มันไม่มีดีเอาเลยอะฉันอยากให้ตายไปเลยอะ นี่ถ้าไม่ตายปุ๊บนะวันข้างหน้าถ้าเขาหลุดปุ๊บนะ
เพียนี่ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าที่แขนขวาขาขวา
แล้วกระสุนเข้าปากด้วยนะครับ
ตามร่างกายเนี่ยเจ็ดนัดนะครับท่านผู้ชมครับ

ขณะเดียวกันนายคมสรรขี่จักรยานยนต์หนีไปนะครับ
แล้วไปขโมยรถยนต์ของชาวบ้านนะฮะ

ที่หมู่บ้านใกล้ที่หน้าบ้านใกล้กับสถานีไฟฟ้าแรงสูง
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณเกือบสามกิโลเมตร

แต่ว่าวนเวียนอยู่แถวบ้านหลังเกิดเหตุนะ
เหมือนกับตั้งใจจะมาก่อเหตุอีก

คมสรรบอกว่าอันนี้เขาอ้างนะครับ
อยู่กับภรรยามาห้าปีมีลูกชายหนึ่งคน
ช่วงหลังครอบครัวฝ่ายภรรยากีดกัน
พยายามจะแยกเขาให้ออกมาจากภรรยาและลูก

ด้วยความคับแค้นใจก็เลยมาก่อเหตุยิงอดีตพ่อตา
กิจไปดิ อะไรนะพี่ทำไมเราเรายังไง คือเขาไม่ให้เข้าบ้านไง
พ่อตาไม่ให้เข้าบ้าน

เดือน

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดี
ลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาของผู้ต้องหาและลูกของผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้ไปเจอกับนางทิมพิกาศรีไพรอายุสี่สิบสี่ปีเป็นภรรยาของผู้ต้องหา
เป็นลูกของในเพียรผู้เสียชีวิต คือก็ได้ข้อมูลมาว่า
ตัวเธอกับนายคมสรรเนี่ยทะเลาะกันตั้งแต่แต่งงาน
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องผักบุ้งอายุห้าขวบ
คมสรรอารมณ์รุนแรงไม่ทำงานดื่มเหล้าเสพยา
ก่อนหน้านี้เคยขู่จะมาฆ่าพี่สาวเพราะพี่สาวมักจะบ่นเรื่องที่นายคมสรรไม่ทำงาน
เมื่อสามสิบกรกฎาคมประมาณห้าโมงเย็นค่ะนายคมสรรมายิงปืนที่บ้านหนึ่งนัด
ตอนนั้นแม่ของเธอหลบทันก็เลยรอดชีวิตมาได้
ส่วนวันเกิดเหตุตอนนั้นอยู่ในบ้านสี่คนนะคะคือพ่อแม่ตัวเธอและน้องผักบุ้ง
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นว่ามีสายโทรศัพท์ของนายคมสรรโทรศัพท์เข้ามาสี่สายไม่ได้รับ
ก็เลยบอกพ่อทำให้ตอนนั้นพ่อก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกไปปัสสาวะนอกบ้าน
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนแบบดังรัวเลยค่ะเธอเลยตัดสินใจโทรไปหนึ่งหกหก
เพราะคิดในใจว่าพ่อถูกยิงแน่แต่กว่ารถพยาบาลจะมาถึงก็เป็นชั่วโมงนะคะ
พ่อเธอเสียชีวิตทั้งที่ตอนแรกพ่อยังมีสติอยู่เคาะหน้าต่างเรียกทุกคนในบ้าน
แล้วพ่อก็เดินมานั่งห่างจากประตูประมาณห้าสิบเมตรทำให้เสียชีวิตก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง
ทิมพิกาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครเห็นว่านายคมสรรเป็นคนยิงจริงหรือเปล่า
แต่เธอและทุกคนในบ้านมั่นใจว่าคนร้ายคือนายคมสรรเพราะว่าปลอกกระสุนที่ตกอยู่อะค่ะ
เหมือนของวันที่สามสิบกรกฎาคมเลยค่ะเธอรับไม่ได้นะคะแล้วก็จะไม่ให้อภัยด้วย
ถ้าทำได้ก็อยากจะให้ตำรวจจับตายไปเลยเพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัว
ที่ผ่านมาก็ถูกขู่เอาชีวิตมาแล้วตั้งหลายรอบค่ะ
หนูไม่กลับไป ลูกไม่ได้มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเก็บหลายๆเรื่องอะ แล้วพ่อก็จะด่าพ่อเขาจะเป็นคน เอาง่ายๆปากร้ายใจดีอะปาปาปาปาปาแต่ถ้าทำดีก็คือไม่มีอะไร
คือโดนหมดเลย สำหรับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าไม่เชื่อว่าซื้อมาตามคำให้การ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเคยบอกว่าปืนหายอาจจะไปขโมยมาก่อเหตุค่ะ
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนากรวงศิริลักษณ์ผู้กำกับสพเมืองประจวบคิริขันธ์บอกว่า
หลังเกิดเหตุได้ส่งกำลังตำรวจทั้งฝ่ายปราบรามและชุดสืบสวน
ล้อมพื้นที่เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุ
หลังรู้ว่ายังกบดันอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านตั้งใจจะก่อเหตุซ้ำ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับญาติที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าถูกคนร้ายขู่อาฆาตเอาไว้ว่าจะฆ่ายกครัว
หลังจากที่คนร้ายได้ก่อเหตุยิงพ่อตาเสียชีวิตไป
ได้หลบหนีแล้วก็ไปขโมยรถยนต์ของชาวบ้าน
ว่าเตรียมที่จะมาก่อเหตุซ้ำ
ขับรถที่ขโมยไปเนี่ยค่ะวนเวียนวนเวียนอยู่ที่เกิดเหตุ
ตำรวจวางกำลังไว้ก็เลยเห็นนะคะก็เลยประสานกำลังเพื่อสกัดจับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์ในเวลากลางคืนมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และเสพยาเสพติดเพราะว่ามียาบ้าสิบเม็ดด้วยนะคะ